ตอนนี้ได้รับผลกระทบเพราะว่าประชาชนนะคะ
ไม่ใช้คำว่ากักตุลสินค้าแต่หลายคนเนี่ยก็อยากไม่อยากไงคะ
ไม่อยากจะออกมาจากบ้านเพราะว่าก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเนี่ยนะคะ
กักตัวสิบสี่วันก็ต้องมีอาหารเตรียมความพร้อมไว้ในบ้านของตัวเอง
ไข่เป็นหนึ่งในอาหารที่คนนิยมซื้อไปเก็บไว้ที่บ้าน
ตอนนี้ราคาแพงมากไปตรวจสอบที่สุโขทัยกันหน่อย
คุณผู้ชมนะคะที่ดูเราอยู่ตอนนี้บอกมาหน่อยว่า
คุณผู้ชมซื้อราคาต่างจากเดิมกี่บาทเอาต่างจากเดิมกี่บาทนะคะ
จากที่เคยซื้อกี่บาทและตอนนี้ซื้อต่างไปจากเดิมกี่บาท
เราอยากทราบว่าจุดไหนแพงขึ้นกี่บาทเนี่ยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นแผงขายไข่ตลาดสดสวรรคโลกสุโขทัยค่ะ
ตอนนี้ไข่ขาดตลาดมากแต่ก็ยังคงมีประชาชนมีความต้องการไข่อยู่นะคะ
ส่วนตอนนี้ปรับราคาเพิ่มขึ้นไข่เบอร์สองแผงละหนึ่งร้อยสิบบาท
เบอร์หนึ่งแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถามว่าปรับเพิ่มขึ้นคนยังซื้อไหม
คนก็ยังคงไปซื้อเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ลงพื้นที่ติดตามเรื่องของราคาไข่ให้หน่อยนะคะ
ค่ะเอาล่ะ คุณผู้ชมทีนี้เราไปสำรวจตรวจสอบที่ฟาร์ม
ฟางฟ้าฟาร์มไข่ไก่บ้านห้วยตาดตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
แต่ขายไข่ไก่เนี่ยขายไข่ไก่ตรงนี้แผงละ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ
รัสโควิดสิบเก้าเนื่องจากว่าตามตลาดนัดแล้วก็ห้างค้าส่งเนี่ย
ราคาไข่ไก่เนี่ยแพงนะแผงละ๑๕๐๑๗๐บาท
โดยไข่ไก่เบอร์หนึ่งแผงละ๑๗๐บาท
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าตอนนี้ต้องซื้อกักตุนไว้เพราะฉะนั้น
ฟางฟ้าฟาร์มไข่ไก่ก็เลยขายให้กับชาวบ้านหยุดขายให้ยี่ปั๊วแล้ว
นะขายในราคาแบบพอดีอะขายตรงให้เลย
ตรงให้ประชาชนไปเลยละกันเนี่ยนะคะส่วนตลาดศูนย์การค้าที่กำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจสอบให้นะคะเพราะว่าในพื้นที่ก็มีกระแสดันไข่
ไข่ไก่ให้ราคาสูงขึ้นผู้ประกอบการร้านค้าไข่ในพื้นที่เปิดเผยว่าการปรับขึ้นราคาเนี่ย
ได้รับผลกระทบจากโควิดนี่แหละเพราะว่าประชาชนเนี่ยออกจากบ้านมาซื้ออาหารตามปกติไม่ได้
ก็เลยสต๊อกกันสำรองอาหารกันเนี่ยนะคะและช่วงนี้มันบวกกับภาวะอากาศที่ร้อน
ทำให้ไก่ออกไข่น้อยกว่าปกติ โดยราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มปรับเพิ่มทุกทุกขนาด
ปรับเพิ่มขึ้นทุกขนาดเลยนะคะผู้ค้าปลีกก็ต้องปรับตาม
ฉะนั้นเขาบอกว่าเขาขาดทุนค่ะส่วนที่ตลาดสดภาษีซุงนะคะ
ภายในตัวเมืองชัยหน้าชาวบ้านแห่ซื้อสินค้ากักตุล
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักอาหารแห้งต่าง
โดยเนื้อสัตว์กับผักทรงตัวค่ะไม่มีใครฉวยโอกาสขึ้นนะคะ

แต่ขาดตลาดเหมือนเดิมเหมือนพื้นที่อื่นค่ะ
ไข่ไก่มีเท่าไหร่ขายหมด

อาจจะมีแผงละ สิบถึงยี่สิบ บาทเช่นเดียวกับไข่เป็ดค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่พาณิชย์ที่ปฐุมธานีนะคะ
เมื่อวานลงพื้นที่ตรวจสอบการจับกลุ่มการจำหน่ายไข่ไก่สูงเกินราคา

ไปดูที่ร้านเจ๊ใหม่ตลาดฐานเพชรค่ะ
พบว่ามีการจำหน่ายไข่ไก่สูงจริง
แล้วก็มีการกักตุนไว้ด้วยที่ร้านเจ๊ใหม่ร้านเดียวเนี่ยนะ
กักตุนไว้เป็นหมื่นฟอง
โดยได้จำหน่ายไข่ไก่เบอร์ศูนย์หนึ่งแผงต่อสามสิบฟองเนี่ย
ก็เลยควบคุมตัวเจ้าของร้านส่งดำเนินคดี

เจอจริงจับจริงนะคะเรื่องไข่นะคะ
ขณะที่นายมาโนชชูทัพทิมนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่แห่งประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้ข่าวลือที่มีการกักตุลไข่ไก่
เพื่อที่จะส่งออกไปที่สิงคโปร์
เฉพาะการกักตุลนะราคาแผงละสองร้อยบาท

เราส่งออกจริงอันนี้เรื่องจริงนะเราส่งออกจริง
แต่เป็นราคาร้อยละไม่ใช่ราคาตามแผง
ส่วนไข่ไก่ที่หายไปจากตลาดก็เพราะประชาชนซื้อไง
ประชาชนซื้อเอาไปกักตุนอยู่ที่บ้าน
จึงเป็นเหตุทำให้ไข่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
แล้วก็ยืนยันว่าหากไข่ไก่จะมีราคาแพง
ไม่ได้เกิดจากฟาร์มขึ้นราคาแน่นอน
ส่วนที่มีการมีข่าวนะคะการขายไข่แผงละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทในห้างแห่งหนึ่ง
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าไข่นั้นเป็นเบอร์อะไร
มีคุณภาพเหมาะสมกับราคาหรือไม่นะคะ
เอาเรื่องนี้เรื่องไข่ยิงไปตรงเลยค่ะ
ที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุลินรักลักษณะวิสิทธิ์นะคะ
เปิดเผยว่าตอนนี้คือเริ่มจากเมื่อวานนี้แหละออกคำสั่งระงับการส่งออกไข่ไก่
ไปนอกราชอาณาจักรชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ในระยะทดลอง เจ็ด วันเพื่อแก้ไขปัญหาไข่ไก่ขาดตลาดทั้งนี้
ก็เพื่อให้ไข่ที่เกิดขึ้นในประเทศให้ประชาชนในประเทศได้กินได้ใช้ก่อนนะคะ
ส่วนปัญหาการขายเกินราคานายจุรินบอกว่าถือเป็นการค้ากำไรเกินควร
ใครเจอฟังนะคะใครเจอโทรเลย
หนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งห้าหกเก้า เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบให้ถ้าเกินจริงแพงมากจริงๆจับกุมค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
ในยุคที่เราต้องฝ่าวิกฤตโควิดแล้วขาดตลาดแบบนี้นะคะ